ทุกผู้ชมครับมาดูเรื่องนี้นะฮะท่านคิดว่าเป็นเรื่องแห่งความ
ลี้ลับอาถรรพ์ค่ะอ่าหรือว่าก็คนหายทั่วไปอะ
ลองดูแล้วก็ส่งข้อความมาคุยกันกันแล้วกัน อ่าคือเรื่องราวเป็นแบบนี้ครับ ค่ะ
เมื่อวานนี้มีพระสงฆ์รูปหนึ่งหายตัวไปอย่างลึก โพธิญาณหรือวัดเกาะเค็ด
นะฮะก็คือพระที่วัดที่อยู่ด้วยกันเนี่ย
นี่นะฮะอันนี้คือผู้ที่หายไปนี่คือภาพวันบวชค่ะอ่า
บวชเมื่อยี่สิบสามมิถุนายน ค่ะ เช้ายี่สิบสี่ก็คือเมื่อวานนี้
หายเลย ค่ะบวชได้วันเดียวอะค่ะ ถูกต้องมันมีที่มาที่ไปแต่วันที่หายคือเมื่อวานนี้เนี่ย
พระที่อยู่กุฏิเดียวกันนะมีอยู่ห้ารูปบอกว่าพระที่หายตัวคือพระประมูลมาธา
อายุหกสิบแล้วครับมาบวชเมื่อยี่สิบสามมิถุนายนนะก็บวชพร้อมกับพระ อีกหลายรูปด้วยกันนะครับ
แล้วก็แยกกันอยู่คนละกุฏินะทีนี้ช่วงค่ำของเมื่อยี่สิบสามมิถุนายน
ก่อนที่เช้ายี่สิบสี่จะหายตัวไปเนี่ยเขาก็ยังเจอยังคุยกันอยู่นะ
แต่พระประมูลที่หายตัวเนี่ยก็บ่นกับพระที่บวชอยู่ด้วยกัน
บอกอยากจะศึก บวชตอนเช้าตอนค่ำอยากจะศึกเลยอะค่ะ
คือพระที่อยู่ร่วมวัดด้วยกันก็บอกโอ้โหอย่าพึ่งเลย
หลวงพี่เอาสักเจ็ดวันก่อนค่อยศึกแต่พระประมูลก็บ่นไม่หยุดเลย
บอกอยากจะศึกจะศึกให้ได้ เพื่อนพระที่อยู่ด้วยกัน
พระลูกวัดด้วยกันก็ต้องพูดปลอบโยนกันก็ไม่มีอะไรก็เข้าห้องกันไป
หลังเที่ยงคืนเนี่ยพระที่วัดบอกว่าก็ยังได้ยินเสียงพระประมูลอยู่ในห้องนะ
ในกุฏิอะค่ะเหมือนเข้าห้องน้ำอ่าหรือว่า

ทีนี้ภรรยาบอกว่า จะเป็นเรื่องอาถรรพ์ลี้ลับอะไรหรือเปล่า
เพราะว่าก่อนจะมาบวชเนี่ยคือขอให้มาบวชค่ะ
เพราะว่าพระประมูลเนี่ยก่อนจะบวช ไปทำงานขับรถไถ
ไถปรับที่ให้กับวัดแห่งหนึ่งไม่ใช่วัดที่บวชนะเป็นวัดอีกแห่งหนึ่งนะครับ
เขาจะปรับที่แล้วที่ตรงนั้นเป็นป่าช้าเก่า
ไถรถไปนะดันดินไป รถก็ดับดับติดติดไปชนต้นมงต้นไม้
ก็ไปปัสสาวะรถจอมปลวกด้วยใกล้กับต้นตะเคียนเก่าแก่ด้วย
พอกลับมาถึงบ้านมีอาการแปลกบ่นว่าได้กลิ่นเหม็นคล้ายกับกลิ่นศพ
ตามมารบกวนกลางคืนนอนไม่ได้ ที่บ้านเลยบอกเอ้ยบวชดีกว่า ค่ะ
ใช่คือภรรยาบอกว่า มีอาการแปลกตั้งแต่ก่อนบวชแล้วอะค่ะ
พูดจาแปลกนั่งเหม่อลอยเนี่ยแล้วตัวภรรยาเป็นคนบอกว่านอนอยู่ข้างสามีเนี่ยนะ
ได้กลิ่นโชยเหมือนกลิ่นศพอะค่ะมาจากตัวสามีนะคะได้กลิ่นโชยออกมาแบบนั้นอะ
แล้วพระประมูลเขาก็รู้สึกอย่างนั้น ใช่ค่ะตัวเขาก็รู้สึกอย่างนั้น
วัดที่มีการไปไถปรับใหม่เนี่ยคือวัดหัวนาค่ะ

ไปรับจ้างขับรถไถ วัดหัวนา
ใช่คือผู้สื่อข่าวเขาก็ไปดูที่วัดนะคะก่อนที่จะไปบวชว่าเอ๊ะไปทำอะไรที่วัดแห่งนี้
ก็มีต้นตะเคียนใหญ่สูงสิบเมตรอะต้นยางนาสองต้นเป็นไม้เก่าแก่สองคนโอบอะค่ะ
มีจอมปลวกอีก ใช่ก็ถือว่าเออเขาก็ไปปรับพื้นที่ตรงนี้จริงจริง
แต่ไม่รู้ว่าเกี่ยวหรือเปล่านะ แต่จากคำบอกเล่า ของพระลูกวัดเนี่ยบอกว่าครับ
ประมูลหายตัวไปเอาของใช้ส่วนตัวไปด้วยนะคะแต่เอาไปไม่กี่ชิ้น
แล้วก็ไปดูกล้องวงจรปิดทางออกวัดไม่พบว่าพระประมูลเดินออกไปทางนี้
ไม่เห็นว่ามีรถอะไรมารับไปช่วงกลางคืนก็เลยไม่รู้ว่าออกไปทางไหนไง
ว่าเอ๊ะผีบังตาหรือเปล่าเขาคิดแบบนี้นะเพราะดูอะไรไม่เห็นประตูก็ไม่มี
ไม่ออกทางนี้ไม่มีใครมารับอะไรแบบเนี้ย แต่ที่สำคัญคือภรรยาบอกว่า
ช่วงไปปรับไถที่นาที่วัด ที่เป็นป่าช้าเก่าอะ อืม ค่ะ
ปัสสาวะรถจอมปลวกอะสิ ไปขับรถไถชนต้นตะเคียนหรือเปล่า
อะไรพวกนี้นะครับเอาเป็นว่ายังหาไม่เจอฮะ
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นจะลี้ลับอาถรรพ์อะไรยังไง
วันนี้ครับท่านผู้ชมครับนางฉายมาทาภรรยาของพระประมูล
ก็เลยไปที่บริเวณวัดหัวนาวัดที่พระประมูลได้ไปไถปรับพื้นที่นะครับ
แล้วก็เชิญร่างทรงปู่พัทรนาคสุวรรณโทไปทำพิธีขอขมา
เนี่ยครับ คือร่างทรงบอกว่า มาทำพิธีขอเข้ามาเนื่องจากพระประมูลก่อนบวชเนี่ย
ที่มาไถปรับที่ตรงนี้ไปลบหลู่เอาไว้
แล้วก็บอกว่าขณะนี้ได้ตรวจสอบดูแล้วนะในทางของร่างทรงเขานะ
พระประมูลยังปลอดภัยดีอยู่ที่กอไผ่ด้านหลังวัดเกาะเค็ดที่บวชอะ
อืมอ่าโดยเวลาสักประมาณบ่ายสามเดี๋ยวจะได้พบค่ะ
บ่ายสามที่ผ่านมานะฮะแต่ว่าตอนนี้ยังไม่มีข่าวนะ อืม
และห้ามใครไปรบกวนบริเวณกอไผ่อันนี้ทางร่างทรงเขาบอกเอาไว้
คุณศักดิ์สิทธิ์บุญรัฐผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีวันนี้ก็เลยลงพื้นที่ไปที่วัด โพธิญาณนะฮะ
หรือว่าวัดเกาะเข็ดนะครับวัดที่พระประมูลบวชไปสอบถามเรื่องนี้จากท่านเจ้าอาวาสวัดนะครับ
พระครูสันติโพธิคุณ พระครูสันติบอกว่าก่อนที่พระประมูลจะมาบวชนะครับ
ภรรยาบอกว่าสามีมีอาการหลอนเพราะว่าก่อนหน้านี้ไปรับจ้างขับรถไถ
ไถปรับที่ซึ่งเป็นที่ป่าช้าเก่าของวัดหัวนา
ไถดันดินรถไปเรื่อยรถก็ดับดับติดติด พอไม่พอใจก็พูดจาหยาบคายให้ของลับอยู่แถวนั้นนั่นแหละ
แล้วก็มีอาการแปลกมีอยู่คืนนึงภรรยาบอกว่านอนอยู่กับสามี
รู้สึกว่าเหมือนมีดวงไฟมาลอยอยู่ข้าง บางคืนได้กลิ่นเหม็นเหมือนศพออกมาจากตัวสามี
ก็เลยให้สามีมาบวชเพื่อจะได้แผ่กุศลผลบุญให้กับเจ้ากรรมนายเวร
หรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในพื้นที่ที่ไปถ่ายรถปรับที่ที่ป่าช้าเนี่ยแล้วล่วงเกินไป
แต่พอมาบวช เช้าบวชตกเย็นเจ้าตัวบอก อันนี้เจ้าวาดบอกนะ ค่ะ
พระประมูลมาบอกกับท่านเจ้าวาดบอกว่าร้อนในร่างกายเหมือนมีอะไรบางอย่าง
แต่กับเพื่อนพระเนี่ยบอกว่าพระมูลบอกบอกอยากจะศึก พอวันรุ่งขึ้นจะออกบิณฑบาตกันก็ไม่เจอตัวแล้ว
แล้วออกไปจากวัดตอนไหนก็ไม่มีใครรู้ไม่มีใครเห็น
ลงไปแล้วแกก็ให้ของลับเขา นั่นแล้วก็เป็นมาตั้งแต่นั้นแหละเรื่อยๆมาก็คุม เป็นอาการเหมือนเหมือนกับหลงหลงลืมลืมมันร้อนอกร้อนใจอะไรเงี้ย แล้วเมียก็อยู่ในการเห็นน่ะมันที่นอนมันมีไฟมันรอบมุ้งเลย เป็นอาการที่เป็นยังไง
มีไฟหมุนรอบไว้อะเมียก็เอาหมอนตี
คืออยู่ไม่ไกลจากวัดมากนักอะนะคะก็ไปเจอกับภรรยาค่ะ
ไปเจอลูกด้วยทางครอบครัวก็ให้สัมภาษณ์สั้นว่า
ไม่รู้เลยว่าสามีไปไหน ที่บวชก็เพราะอยากจะให้แก้บนที่เคยบนไว้
ส่วนภรรยาที่เคยเล่าให้ฟังว่ามีอาการหลอนว่ามีดวงไฟมีกลิ่นเหม็นเหมือนกลิ่นศพ
เพราะว่าไปไถทับที่จนทำให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์มาโดนบันดาลให้อาบังตาเอ่ยอะไร
แล้วก็มีอาการแปลกของพระประมูลเนี่ยนะจนสุดท้ายหายตัวไปเนี่ย
ก็เดี๋ยวลองฟังดูว่าภรรยาเขาว่ายังไงนะคะ
ความสบายใจของเขาเขาอยากบวชให้เจ้ากรรมนายเวรก็แค่นั้นแหละก็บวชให้เขาไป คือเขาไม่สบายใจเรื่องอะไร ไม่รู้เขาอีกแหละเราก็เขาก็ไม่บอกเรา อ้าว ภรรยาบอกไม่ได้เห็น อ้าวตก ไม่ได้เห็นอะไรอย่างนั้น
ก็ดูเหมือนกับว่าอ้าวก็สามีอยากไปบวชก็ไปบวช
ค่ะ แต่ว่าทีนี้ค่ะ เพื่อความชัดเจน

ศักดิ์สิทธิ์นักข่าวของเราไปต่อค่ะ
ที่วัดหัวนาซึ่งเป็นวัดที่พระประมูลก่อนบวชเนี่ยนะคะ
รับจ้างไปขับรถไถปรับที่ในป่าช้าเก่าที่วัดหัวนานะ
ก็เลยไปคุยกับเจ้าอาวาสวัดหัวนาว่าเอ๊ะ
มันมีเรื่องราวลี้ลับทางวัดที่แบบเขาลือกันจริงหรือเปล่า
ที่ว่าพระประมูลก่อนบวชเนี่ยมาไถ กลบเรื่องของป่าช้าเก่า
จนทำให้มีเรื่องราวแปลกเกิดขึ้น
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าไม่มีหรอกค่ะ

พระประมูลเนี่ยรู้จักดีชื่อเล่นชื่อน็อต
ท่านเจ้าอาวาสบอกว่าอัตมารู้จักดีเลย

เจ้าอาวาสบอกว่าก็ได้ให้น็อตเนี่ยมาเป็นคนไถกลบพื้นที่รอบวัดด้วยตัวเอง
เพราะว่าวัดร้างมาเป็นร้อยปี

็อตเนี่ยเริ่มมีอาการทางสมองเพราะเครียดเรื่องส่วนตัว

เคยไปรับการรักษาจากโรงพยาบาลในจังหวัดปราจีนบุรีมาแล้วด้วย

ก็เริ่มมีอาการทางสมองหนักขึ้น
จริงแล้วครอบครัวก็รู้ดีนะ
ว่าก่อนบวชเนี่ยมีอาการแบบนี้
แต่ทางครอบครัวก็อยากจะให้บวช

แต่กลับมาหายตัวไปแบบนี้ค่ะ
จะเป็นไปได้ว่าเพราะมีอาการทางสมองอยู่ไง
ให้ทำร้ายตาน็อตหรอก แต่ตาน็อตน่ะจะเป็นกระดูกทับเส้น แล้วตาน็อตเคยพักผ่อนไม่ทำงานไม่เคยครับ ไปถามคนละแวกนะแต่ทางรู้หมดแต่น็อตทำงานไม่เคยพักผ่อนหมดจากรถไถ ไปทุ่งนา หว่านข้าวเองแกไม่ยอมจ้างหมดจากทุ่งนาจะได้มีก่อสร้างแกก็ไปแต่แล้วแกเป็นคนไม่คิดตลอดเวลานอนก็คิดนั่งก็คิด เออ เดี๋ยวเครียดเรื่องครอบครัวด้วย
ก่อนที่ว่ากันว่าจะเจอเรื่องลี้ลับเนี่ย

ก็อาจจะเป็นอาการป่วยทางสมองทางจิตทางประสาท

คือถ้าบวชสักพักก็อาจจะได้จิตใจสงบหน่อย
แต่บวชได้วันเดียวเอาหายไปเลยเนี่ยนะครับตำรวจยังคงติดตามหาตัวพระประมูลอยู่นะครับ
ตอนนี้ไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดล่าสุดนะครับไปเจอกล้องวงจรปิดของร้านค้า
บริเวณทางเข้าออกของวัดโพธิญาณวัดที่บวชอยู่นะครับ
ในคืนวันก่อนที่จะหายไปในตอนเช้านะฮะ ได้ภาพนี่ครับ
ตอนเที่ยงคืนสี่สิบเก้านาทีตามเวลาในกล้องนะฮะ
มีจักรยานยนต์วิ่งเข้ามาที่วัดคันหนึ่ง แล้วตีหนึ่งสองนาทีก็ขี่ออกจากวัดไป
แต่ทีนี้จากภาพเนี่ยคือมันไม่ชัดไง ไม่ชัดว่าคนเดียวหรือสองคน
ที่ขี่รถจักรยานยนต์แล้วก็เนี่ยหายออก ตอนเข้ามาแล้วก็ออกไปมันไม่ชัดไงนะ
บางคนก็บอกคนเดียวอ่าแต่ภาพมันก็ไม่ค่อยชัดเจนมันไม่ชัดจริงจริงค่ะ
แต่ เพื่อนพระที่วัดที่บวชอยู่ด้วยกันเนี่ยบอกสักช่วงกลางดึกก็ยังได้ยินเสียงอยู่นะ
แต่ตอนเช้าเนี่ยอันนี้ไม่เห็นแล้ว ใช่แล้วบอกว่าสนทนาธรรมกันจนถึงเที่ยงคืนนะ
อ่าก่อนที่จะแยกย้ายเข้ากุฏิอะค่ะแต่ภาพก็คือประมาณเที่ยงคืนสี่สิบเก้ามีรถจักรยานยนต์วิ่งเข้ามา
แต่ออกเนี่ยตีหนึ่งสองนาที ก็อาจจะเป็นไปได้ อ่า ใช่ค่ะ ก็เป็นไปได้ใช่
เอาเป็นว่าตอนนี้ตำรวจเขายังไม่ทิ้งนะฮะยังหาอยู่นะครับ ค่ะ